เรื่องสถานการณ์โควิดนะผมก็พูดให้ทุกคนเข้าใจว่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผมไม่เคยหยุดคิด
ไม่เคยหยุดติดตามสถานการณ์ แล้วก็ได้มอบหมายให้ท่านรองรัฐมนตรีท่านก็อาสาจะลงไปในพื้นที่เองกับกรมต่างๆ เจ้าที่ต่างๆ
ผมก็ยืนยันว่าเรามาตรการเราก็ยังยังทำครบถ้วนอยู่นะ
เพียงแต่มันต้องแสวงหาข้อมูลให้มากขึ้นจากภาคเอกชน ในกรณีที่รับแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
คือเดิมเนี่ยผมคิดว่าแรงงานต่างด้าวในประเทศเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัย เพราะในช่วงที่ผ่านมาการแพร่ระบาด
รั่วจากใครอะรั่วจากที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบมาตรการของสาธารณสุข นะ
เพราะฉะนั้นเราโทษใครไม่ได้หรอกครับนะพวกเราทุกคนมีส่วนร่วมทั้งสิ้นนั่นแหละ
รัฐบาลก็มีมาตรการสาธารณสุขก็มีโน่นไปมีนี่ไปมีตรวจติดตามต่าง
แต่แน่นอนมันต้องมีการเล็ดลอด ซึ่งตรงนี้จะทำยังไง
เพราะฉะนั้นสังคมต้องช่วยกันนะถ้าเราเรายังทำอย่างนี้กันอยู่
มาตรการมันก็ต้องตามไปสู่การล็อกดาวน์ต่อไปในอนาคตซึ่งมันมีปัญหาแน่นอน
นะแล้วยังเดินไม่ถึงจุดนั้นเพราะเมื่อเช้าก็ฟังรายการสั่งสรุปจากภาคอะไรจากสาธารณสุขแล้ว
โรงพยาบาลสนามนะ ยาพลิสเวียที่จะถ้าทานแล้วมันหายหมดอะ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าคนเหล่านี้ต้องเข้าสู่ระบบให้ได้
เพราะฉะนั้นก็ใครที่สงสัยเข้าไปในพื้นที่ต่าง
ต้องไปหาแพทย์สสจจังหวัดจังหวัดเนี่ย
ไปให้เขาตรวจซะ สวอปซะอะไรซะ
เพื่อตัวเองได้ปลอดภัยและไม่ไปเป็นภาหะไปต่อคนอื่นไง
ในพื้นที่วันนี้ก็ล็อกดาวน์เป็นพื้นที่ไปแล้วนะครับ
แล้วถ้าหากมันยังยังมีแล้วเราล็อกดาวน์พื้นที่ไปแล้ว
แล้วเราก็ตรวจสอบในส่วนที่ล็อกดาวน์นะมีการตรวจสอบสวอปนะครับ
ใช้รถพระราชทานลงไปตรวจสอบทั้งหมด ตรวจสอบไปหลายพันคนแล้ว
ตอนนี้นะก็ตัวเลขก็มาอย่างที่ว่าแหละ
คราวนี้หลายอย่างถ้าสมมุติว่าผมขอว่าอะ ผมบอกขอดูอีก
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ผมก็ดูอีกเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ย
จะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละจะตามมาสู่ปีใหม่จะทำอะไรกันดี
วันนี้ก็ยังไม่ได้พูดไปตรงนั้นนะก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันแล้วกัน
ก็หวังยิ่งว่าภายในเจ็ดวันเนี่ยทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงนะ
คือตรวจสอบวันนี้มันยังไงตรวจสอบมันก็พบขึ้นอะ
พบมากขึ้นมากขึ้นเพราะตรวจสอบในกลุ่มในพื้นที่คนงานต่างๆเหล่านี้
นี่ไงนี่คือปัญหาของเราการเล็ดลอด แต่ก่อนเนี่ยปลอดภัย
เพราะคนเหล่านี้อยู่ในประเทศปลอดภัยมานานแล้วปรากฏว่าแอบลักลอบหนีกลับไป
แล้วหนีกลับเข้ามาใหม่เนี่ยทำยังไงคนไทย
จะช่วยกันดูแลด้วยเจ้าที่ก็มีจำนวนเท่าที่มีอะ
เพิ่มเติมมันก็ได้เท่านี้ คนที่รู้จริงๆก็คือ
คนในพื้นที่เจ้าของโรงงานนะวันนี้ผม
กำหนดมาตรการไปแล้วว่าจะต้องมีมาตรการติดตามตัวแรงงานทุกคน

ใครเจอแรงงานผิดกฎหมายจะต้องปิดโรงงาน
ไอ้กระบวนการก็มันก็พอมีอยู่แล้ว

คนทุกประเทศคนทำผิดกฎหมายก็ขยันทำกันจริง
ก็ให้ตรวจสอบเขาก็รายงานผมมาแล้ววันหลังก็ไปอยู่กับเขาด้วยนะเราอะ
ผมก็ต้องฟังรายงานจากหน่วยเข้ามาเขาเข้มงวดตรงไหนอะไรยังไง

ผมถามว่ากลางคืน เขาก็ลาดตระเวนนะทั้งกลางคืนก็ลาดตระเวนกลางวันลาดตระเวน แต่ระยะทางกี่กิโลเมตรรู้ไหม ชายแดนเรามีเส้นทางเชื่อมต่อประเทศรอบบ้านกี่
กิโลเมตร ไม่รู้อะ สองพันห้าร้อยกิโลเมตร อืม ก็เต็มเต็มที่แล้วล่ะ ช่องทางที่มันเคยออกไปก็ไป
ใช่ไหมล่ะ มันเป็นป่าเขาบ้างเป็นพื้นที่ป่าเขา
นะไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ให้เจ้าที่เขาทำงานอย่างเดียว

ทำไมไม่ช่วยกันแบบนี้อะไม่งั้นก็โยงไปกันมาแบบนี้
ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบอะนะ

มันจะทำสำเร็จทุกเรื่องอะประเทศไทยอะ

ทำไงก็ไม่รู้ ไปว่ากันมา